หนึ่งในผู้ที่ไปช่วยค้นหาตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนที่ทราบข่าวพี่เปิ้ลนาคอนนะครับ
พี่เปิ้ลนาคอนเนี่ยเอาเจสสกีออกไปเลย และ วันนี้ก็ไปอีก ใช่ ค่ะ
ตอนนี้พี่เปิ้ลนาคอนอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับสวัสดีครับพี่เปิ้ลครับ
สวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับ ครับผมภาคภูมิและคุณเขมสอนนะครับพี่เปิ้ล
เปิ้ลวันนี้ไปจุดไหนมาบ้างครับพี่เปิ้ล ก็เอ่อตั้งตั้งแต่ท่าน้ำนนท์นะฮะ
ไล่ขึ้นไปจนสะพานพระรามห้าสะพานพระรามเจ็ด
แล้วก็เลยขึ้นไปจนถึงรัฐสภานู่นเลยครับ
อืม ค่ะ เห็นทีมที่ไปช่วยค้นหาหลายท่านนะคะ
ที่สำคัญหนึ่งในปัญหาสำคัญคือข้อมูลมันไม่ชัดว่าจะค้นหาที่จุดไหนยังไง
ตรงนี้พี่เปิ้ลมีข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมไหม
คะ คืออืมน่าจะเป็นข้อมูลที่ใกล้เคียงกันหมดก็คือตกในบริเวณตรงไอ้ท่าน้ำไอ้พิบูลอะไรเนี่ย

ค่ะ เพราะทุกคนรู้มาจากจากจากปากต่อปากนะฮะ ครับ
แถวนั้นเราก็ถ้าแถวนั้นก็ต้องแถวนั้น
เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันคนขับเรือหรือว่าทางที่เขาตกเรือ

เพราะเราก็ได้ทราบกันจากมูลนิธิจากผู้สื่อข่าว
จากอะไรชี้ว่าจุดนี้จุดนี้จุดนี้แหละจุดนี้แหละ
เราก็พยายามช่วยกัน
เป็นจุดที่เจอเพื่อนของคุณตังโมเขาวนเรืออยู่จุดสุดท้ายนั่นแหละใช่ไหม
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกออกมาอย่างชัดเจนว่า
คุณแตงโมตกไปตอนไหนหายไปตรงไหนอะไรยังไง

ถึงหกโมงเช้าก็วนอยู่แถวนั้นในความมืด
แล้วพอมาถึงเมื่อตอนกลางวันก็ไปอีก
ไปไปอีกรอบหนึ่งเลยตอนกลางวันเลย
อยากรู้มันเป็นยังไงตอนกลางวันก็
ตอนกลางวันน้ำยิ่งแรงหนักหนักกว่ากลางคืนอีกเยอะเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไหลไปทางด้านซ้าย
น้ำแรงแบบนี้เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็พัดกลับไปทางด้านขวาอีก

ยากมากสำหรับทีมที่กำลังทำงานกันอยู่ตอนนี้เห็นใจมากเลยฮะ
ทุกคนแบบตัวทั้งตัวไหม้กันทั้งเหนื่อยทั้งไม่ได้นอนกัน

แต่อย่างตอนกลางคืนแบบนี้ค่ะพี่เปิ้ล
อย่างช่วงนี้ก็ยังหากันได้อย่างต่อเนื่องไปจนถึงเช้าเลยไหมคะ
หรือว่าจะมีการยุติชั่วคราวหรือยังไงไหมคะ
คิดว่าทุกคนไม่เลิกนะฮะดูทรงแล้วแบบ
แต่ละคนตั้งใจมากทุกคนตั้งใจมาก
แล้วยิ่งเวลามันก็ใกล้เข้ามาตามที่บอกไว้ว่า
อีกกี่ชั่วโมงถ้าในกรณีถ้าถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงนะฮะ
มันจะลอยขึ้นมา อืม ซึ่งตอนนี้มันใกล้เวลาแล้วไงฮะ
นึกออกไหมมันใกล้เวลาถึงถึงเวลาที่เขาบอกแล้วว่า
เดี๋ยวจะได้เจอกันแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนตอนนี้เลยไม่มีใครเลิกเลย ครับ
ทุกคนอย่างที่เห็นภาพนะฮะนั่นเขาทำงานกันจริงจังมากเลยครับ
ทุกหน่วยงาน พี่เปิ้ล
อุปสรรคที่ไปเจอมาลงค้นหา

ณขณะนี้ ความเชี่ยวของน้ำหนึ่ง
ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยคือความมืดถ้าตอนกลางวันคือความเชี่ยวของน้ำ
จะเป็นวิธีแบบไหนอะไรยังไงครับพี่เปิ้ล
คือตอนนี้เนี่ยทีมทีมเจสกีของเราก็ส่วนมากก็จะเป็น
เป็นนักแข่งที่มีทักษะในการขับเจสสกีที่ที่ค่อนข้างจะ
ชำนาญกันอยู่แล้วแล้วเขาก็ฝึกซ้อมกันอยู่ในน่านน้ำตรงนั้นพอดีเลย
เขาจะรู้ความเร็วความแรงหรือว่าทางทางของน้ำ
เขาจะชำนาญเป็นอย่างดี อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้ทีมที่
เห็นทีมเจสสกีประมาณสักร่วมสิบลำเนี่ย

ค่ะได้ฟังพี่เปิ้ลให้สัมภาษณ์กับพี่หนุ่มกัญชัยเมื่อตอนกลางวันนะคะ
ที่พี่เปิ้ลบอกว่าคือไอ้เสื้อชูชีพมันสำคัญเนาะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามเยอะว่าน้องเขาใส่ชูชีพไหมบนเรือเขาใส่ชูชีพไหม
คือถ้าใส่ชูชีพมันยังมีโอกาสใช่ไหมพี่เปิ้ลถ้าตกน้ำไปแล้วอืม คือ
ถ้าใส่ชูชีพนะพี่เปิ้ลบอกเลยนะว่ารอดล้านเปอร์เซ็นต์
รอดล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าพี่เปิ้ลเคยอยู่ในสถานการณ์นี้แล้วคนเดียวเลยนะครับ
ที่เปิ้ลเกิดอุบัติเหตุแล้วลอยคออยู่ในแม่น้ำเนี่ยตั้งแต่หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
คนเดียวลอยผ่านไปสามจังหวัดน่ะ ยังรอดเลยหกชั่วโมงอะ

ใช่ ทีนี้เนี่ยการตกเรืออย่าลืมนะถ้าเรือวิ่งระยะระดับห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตามที่เขาเล่าเนี่ยนะ
อันดับแรกเลยคือจุก
เพราะฉะนั้นพอจุกเนี่ยคนเราหายใจไม่ได้
ถ้าหายใจไม่ได้เนี่ยนั่นหมายความว่าหายใจเข้าไม่ได้อะ
พอตกลงไปในน้ำเนี่ยมันหายใจไม่ได้ยังไงก็จม
แต่ถ้าใส่ชูชีพหายใจไม่ได้เราก็จะรอจนกว่าจะหายจุก ครับ
แล้วค่อยหายใจแล้วค่อยหาวิธีทางเอาตัวรอดต่อไป
แต่ถ้าไม่มีชูชีพอะอันดับแรกคือจุก จุกแล้วจม
และอีกอย่างหนึ่งเท่าที่ไปเห็นเรือมาแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าถ้านั่งฉี่ถ้านั่งปัสสาวะตรงนั้นจริง
แล้วมันพลืดตกไปจริงอะ
โอกาสที่จะโดนใบพัดเนี่ยมันสูงมาก
ถ้าโดนใบพัดด้วยไม่มีชูชีพด้วย
โอ้โหมันไม่อยากจะคิดนะครับ มันมันมันจะ ค่ะ
มันจะลำบากมาก
มา ไม่ไม่น่า เพราะว่าถ้าเป็นอย่างเครื่องเจ็ตสกีเข้าใจไหมฮะ
เจ็ตสกีมันมันเป็นเครื่องเจ็ตมันใบพัดมันอยู่ในเรือ
มันจะไม่อันตรายเวลาถ้าตกเรือ

เอาบอร์ดไอ้ก้อนข้างหลังน่ะนั่นแหละ

เพราะปกติเรือแบบนี้ถ้าไม่มีก้อนข้างหลัง
แสดงว่าเป็นเครื่องเจ็ตอยู่ข้างใต้
จะไม่มีใบพัดแต่ไอ้เนี่ยเครื่องก้อนดำเนี่ยไอ้ก้อนข้างหลัง
ไอ้ตรงสีแดงเห็นไหมสีแดงนั่นแหละ
ตรงนั้นถ้าจะฉี่ก็ต้องนั่งตรงนั้น

มันก็เสี่ยงที่จะไปโดนใบพัดมากอะ
นี่นี่หยุดภาพตรงนี้ไว้หน่อยนะฮะ

นั่นน่ะถ้าจะฉี่ก็ต้องนั่งไอ้ตรงแดง

โอ้โห อืม เนี่ยใบพัดเนี่ย

น้ำอาจจะดันเขาออกไป
ถ้าขามันไม่ไปจุ่ม

ว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนอะเมื่อวานนี้ได้

ถ้าไม่มีอะไรนะผมเชื่อว่า
คนขับเขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกจะให้มันเกิดอะ
พี่เปิ้ลเคยร่วมงานกับคุณตังโมใช่ไหมฮะ

เคยเราคือคนทำงานวงการเดียวกัน
เจอในออกรายการบ้างอะไรอย่างนี้บ้าง
แล้วที่สำคัญก็คือแม่จูนอะ

เพราะว่าเขากับแตงโมเนี่ยเขาก็
พูดคุยทักทายกันนะนะในตามสไตล์สาวโซเชียลอะเนาะ
ซื้อของกันขายของอะไรกันอะไรกันทักทายกันเป็นห่วงกันอะไรอย่างเงี้ย

ตลอดแม่จูนเขาก็เลยพูดไม่ได้พี่เปิ้ล
ไปเดี๋ยวนี้
เราก็เลยต้องไปแล้วโชคดีที่เราก็มีเครือข่าย
เพื่อนฝูงที่เจสสกีในริมแม่น้ำเจ้าพญาตรงนี้
ตลอดทั้งทั้งแม่น้ำทั่วประเทศอยู่แล้วเราก็มีเครือข่ายเจสสกีอยู่แล้ว
ก็ได้น้องที่มีน้ำใจมาช่วยกันนะฮะ

เอาตรงภาวนาให้เจอคืนนี้

แล้วก็ขอบคุณพี่เปิ้ลและทีมทุกคนเลยที่ออกไปช่วยตามหาค้นหาคุณแตงโมนะคะ

ครับเช่นกันครับให้กำลังใจทุกท่านเลยฮะ